ก็วันนี้มาแสดงความ เสียใจกัน ให้กำลังใจ ใช่

นัดก็สลับกันไปนะเพื่อน
ดูแลกันไปอะไรอย่างนี้เราก็ดูแลกันไปนี่แหละ
พ่อเราตอนนี้เราก็ เร็วไป

เรียกว่าช่วงนี้มันอยู่กับช่วง ของความเนอะ
ช่วงนี้เหมือน อืมเร็วไปอะเหมือนจะให้เล่นละครดราม่าขยี้ ต้นปีเลย
กัน พอทราบข่าวตกใจไหมคะ
ตกใจคือแบบใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
แต่ก็พอทราบอยู่แล้วนะคะว่าคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทราบอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่แบบคุณแม่เข้าโรงพยาบาลพร้อม ตั้งนานแล้วค่ะก็
แต่ว่าก็ภายในช่วงเวลาที่แบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนั่นแหละค่ะ
แต่ที่พี่นัทวันนี้สภาพจิตใจเขาดูแข็งแรง เข้มแข็ง ค่ะ พี่นัทโอเคนะ อืม
พี่นัทก็ก็อ้อมว่าก็ยังโอเค
เพราะว่าได้มีเวลาแบบได้ดูแลคือไม่ติดข้องขัดข้อง
หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ติดค้างในใจอะอืมแบบ
ก็จริง ๆ แล้วลูกๆทุกคนน่าจะดูแบบอย่างนัทและตัวเรา
นะคะ
ก็ ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าถามว่าเหมือนทุกอย่างต้องใช้เวลา
อันนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะแล้ว
มี วิจารณญาณมีสติสัมปชัญญะมีสติรู้ทุกอย่าง
กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าพอถึงเวลา

ติแล้วเดี๋ยวก็เวลาเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นตัวช่วย
คุณแม่อ๋อคุณแม่พี่อ้ำด้วยใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็วันนี้จริงๆคืออ้อมเป็นเจ้าภาพงานของคุณพ่อสะอาดนะคะ
แล้วพอเสร็จงานที่นู่นก็เลยแวะมาหานัทก่อน
แต่พรุ่งนี้ก็จะมางานของคุณแม่นัทอีกทีหนึ่ง

ไปแวะหา ค่ะ ผูกพันกันด้วยอะไรเงี้ยเรา ยังตกใจไหมคะที่ทราบข่าว
ตกใจตอนทราบข่าวอยู่ญี่ปุ่นนะคะ

แล้วก็พอทราบข่าวพ่อพ่ออาจก็

ก็ เตลิดเปิดเปิง

แต่ว่าเสร็จแล้วก็กลับมามีสติอะค่ะ
ใช่ตอนตอนนั้นมีคนส่งคลิปมาให้ดูก็ไม่กล้าดูนะ

ห่วงว่ายังถ่ายละครให้หลานไม่ได้ไม่เสร็จ ก็เมื่อกี้ลูกสาวพ่อ

ออก เราก็แบบ
เขาห่วงเรามากอะ ตอนที่ไปไหว้ได้

เออมาหาสักคนได้ไหม ไม่มีใครมา เขาบอกแบบพ่อมาได้ไม่ต้องห่วงเลย
ก็เมื่อกี้ก็บอกเรียบร้อยแล้วค่ะว่าแบบไม่ต้องห่วงนะบทเปลี่ยนก็เล่าเลยอะ
เมื่อกี้ก็ เล่าให้ฟังเลยอะว่าเปลี่ยนบทเรียบร้อยการทำงานเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ต้องห่วงนะพ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อหลับให้สบายไม่ต้องเป็นห่วงใดๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไร มากกับละคร ไม่จริงๆแล้วคือคือตัวตัวของพ่อเนี่ยนะคะ
ปิดไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เห็นว่าแบบ แกคงสนุกเนาะแล้วก็ได้มากองแล้วก็
พอเราตัดออกมาแล้วมันก็ดูดีเนาะเราก็เออลองเพิ่มบทตรงนี้ให้ให้พ่อมาสนุกสนานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เป็นเส้นเรื่องที่แบบ คือพ่อเล่นเป็นสินแสในเรื่อง แล้วก็เป็น ต้นเรื่องเลย
คือคำประกาศิตอะไรอย่างเงี้ยพูดคำไหนคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยมาทำนายทายทักอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นเด็กอย่างเงี้ย
เราก็แบบเออมันน่าจะดีเนอะแบบช่วยเสริมละครให้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
แต่พอพอเปลี่ยนบทกลับมา on track ก็โอเคค่ะ ก็ก็บทก็ยังโอเคอยู่
แต่ว่าเราก็มีพ่อแค่รุ่นรุ่นของพี่ป๋อไป
ซึ่งจริงๆคุณอายังติดเราอยู่แค่นิดเดียวด้วยใช่ไหม นิดเดียวเลยค่ะ นิดเดียว
ก็คือจริงๆเราให้อยากให้มาสนุกสนานกันนะมากกว่า เพราะแกมาแล้วแกสนุก อย่างนี้ก็คือ
ใช่ คือจบไปเลยไม่ใช่ไหมครับหรือว่า ไม่ไม่จบไปเลยค่ะ ก็คือจริง ๆ แล้วบทอะจบอยู่แล้ว
แต่เพิ่มเพิ่มให้คือแกเล่นเป็นซินแสอยู่แล้วใช่ไหมคะซินแสทำนายยุคนู้นก็มาทำนายยุครุ่นลูก
ก็เป็นน้องเก้าจิรายุก็มาทำอะไรซึ่งไม่ไม่มาก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำนาย ก็คือเขาทำนายเสร็จแล้วตั้งแต่รุ่นนู้นแหละ แต่ว่ารุ่นลูกก็ทำนายเสร็จแล้วตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อ เออรุ่นลูก
แต่อันนี้เหมือนเราขยี้เพิ่ม แล้วเราเรามีความรู้สึกว่าพอถ้าแกได้มากองแล้วแกจะแบบ อ่า
สนุกอะค่ะเออมีความสุขเรารถตู้ไปรับมากองอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือล่าสุดที่แบบคุยเรื่องคิวกันเนี่ยตอนแรกก่อนเข้าโรงพยาบาลก็บอกว่าจะไปเชียงรายนะ
เดี๋ยวซื้อตั๋วให้ ไปวันไหนบอกมาเลยแล้วขากลับมันมา ซื้อตั๋วไปตั๋วกลับไม่ให้ขับรถแล้ว
บอกไม่เอาจะขับรถไปดูเพราะเขามีไร่
อืม อย่างช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ที่ถ่ายละครกับพี่อ้อมนี่ท่านยังแบบทำงานได้แข็งแรงดีจำ
ที่สุด เป๊ะมาก จำบทแม่นที่สุดเป๊ะมาก
มาก่อนเวลาให้รถตู้ไปรับโทรสั่งรถตู้ออกก่อนเวลาด้วยนะเผื่อทุกอย่าง หมด
ว่าเดี๋ยวรถติดมาถึงกองปุ๊บ เข้าฉากเอออันนี้นี่นี่อะมาถึงฉากนี้คัดปุ๊บอะ
ยังไม่ทันเซ็ตเสร็จเลยไปนั่งแล้วอะไรเงี้ยอืมก็แบบสุดๆอะค่ะ
แต่ก็เห็นแกมีความสุขก็ก็ดีใจแต่เมื่อกี้ก็บอกแกแล้วว่าแกไม่ต้องห่วงนะ
เพราะลูกสาวกับแบบอาต๋อยก็ ว่าห่วง

คงเป็นจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นเรื่องงานมากกว่า

Perfect ค่ะ ขอบคุณค่ะ